เรื่องของความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะคะ
เด็กอายุสามขวบที่หายตัวออกไปจากบ้านสี่วัน
คือก่อนหน้านี้ต้นสัปดาห์เรานำเสนอว่า
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
และการเสียชีวิตของน้องชมพู่จากการที่ตำรวจลงพื้นที่เนี่ยนะคะ

และเป็นคนนอกชุมชนเองประมาณเจ็ดรายด้วยกัน
แต่ตอนนี้ตำรวจค่ะตีวงแคบลงมาเรื่อยนะคะ

นอกจากนี้ค่ะตำรวจยังต้องไปค้นหาหลักฐาน
ในจุดที่พบศพเพิ่มเติมอีก
โดยเฉพาะเสื้อน้องชมพู่
เพราะว่าตอนที่ไปพบศพตรวจดูพื้นที่รอบนอก
ไปเจอกางเกงไปเจอรองเท้า
แต่เสื้อมันหายไปนะคะ

ชุดแรกชุดสืบสวนกลางจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รับผิดชอบการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ของผู้ต้องสงสัยที่ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป
เขาไปใช้โทรศัพท์ที่จุดไหนบ้าง
ชุดที่สองเป็นชุดสืบสวนจากตำรวจภูทรภาคสี่
ค้นหาผู้ที่เข้าข่ายจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ทั้งในพื้นที่มุกดาหารเองและพื้นที่จังหวัดสกลนคร
ที่สามค่ะชุดสืบสวนภูทรจังหวัดมุกดาหาร
รับผิดชอบค้นหาพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
ที่คาดว่ายังคงหลงเหลืออยู่โดยเฉพาะเสื้อของน้องชมพู่ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะกลุ่มผู้ต้องสงสัย
เมื่อต้นสัปดาห์เรานำเสนอไปประมาณวันจันทร์นะคะ

แต่ขณะนี้ค่ะตำรวจบอกว่ามันตีวงแคบลงได้เรื่อย
เหลือสองคนคนแรกเป็นคนเก็บของป่า
เจ้าหน้าที่เคยเรียกตัวมาสอบปากคำไปแล้วนะคะคนนี้
แต่ว่าให้การพูดจาน่าสงสัยหลายเรื่อง
คนที่สองค่ะเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ
และเป็นเพียงคนเดียวในเจ็ดคนกลุ่มเจ็ดคน
ซึ่งเป็นกลุ่มคนต้องสงสัยเนี่ยมีคลิปลามกในโทรศัพท์มือถือเป็นจำนวนมาก

นอกจากนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของชุดสืบสวนภูทร
มุกดาหารที่ต้องลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่ไปพบศพของน้องชมพู่
ศพของน้องชมพู่นี่เปลือยเปล่านะคะแต่ว่าจุดบริเวณใกล้เคียงที่ไปเจอ
มีกางเกงกับรองเท้าแตะแต่ทีนี้เขาบอกเสื้อหายไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาหลักฐานเพิ่มนะคะจุดที่พบศพน้องชมพู่
หลักฐานที่อยากเจอมากที่สุดตอนนี้ที่ยังหาไม่เจอเลย
คือเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ ตัวที่สวมใส่ขณะที่หายตัวไป
หากใครเจอนะคะเพราะว่าจุดนั้นก็มีชาวบ้านไปหาเหมือนกันนะ
หาของป่านะคะเจ้าหน้าที่พยายามทำหน้าที่เช่นเดียวกัน
แต่ถ้าหากใครเจอตำรวจบอกว่าอย่าจับเสื้อน้องเด็ดขาด
แต่ให้ถ่ายรูปแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เป็นผู้เก็บหลักฐานโดยจะให้รางวัลกับเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้าน
ที่สามารถค้นเสื้อน้องชมพู่เจอ
วงเงินนะคะสองหมื่นบาท
ให้แบบนี้เลยนะคะถ้าใครไปเจอแต่ย้ำว่าอย่าจับเสื้อเด็ดขาดนะคะ
เดี๋ยวลายนิ้วมือแฝงมันจะไปปนกันเนี่ยนะคะ
เหลือเพียงการตรวจพิสูจน์หลักฐานจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางที่จะนำมาประกอบกัน
เอามาเปรียบเทียบกันต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง
หากทั้งสองอย่างมันตรงกันแล้ว
คาดว่าจะสามารถออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้ได้อย่างแน่นอน